เช้าวันนี้หลายจังหวัดทั่วประเทศไทย

จังหวัดที่เคยมีฝนตกก็เริ่มลดลงไปบ้าง
แต่ว่าวันนี้บางพื้นที่ก็เริ่มมีหมอกในตอนเช้า

สำหรับใครจะไปท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้

หนาวจนแทบจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ

ลมคาดการณ์ว่าสุดสัปดาห์นี้ก็จะสงบลงนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

ส่งผลต่อความแปรปวนลักษณะอากาศในเมืองของเรา

ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องบริเวณทางตอนบน
เทศไทยนั้น ถึงแม้ว่าจะยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆอยู่นะครับแต่ก็จะไม่หนาวจัดเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา สีฟ้าครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับจะสังเกตว่ายังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง ส่วนพื้นที่อื่นๆตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นเป็นพื้นที่สีเขียว
ก็คือมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับส่วนตอนบ่ายนั้นอาจจะแรงสักหน่อยหนึ่ง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้เองสถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไล่ยาวลงไปถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาสนะครับ
แต่ว่าจากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
สีเขียวสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
สังเกตว่ายังคงปกคลุมเป็นทางยาวตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ยังคงแรงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับไปตลอดทั้งวันนี้
หลังจากเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับสีเหลืองสีเขียวหายไปครับถูกแทนที่ด้วยสีฟ้า
ก็คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์คลื่นก็จะดีนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คลื่นทะเลก็จะค่อยสงบลงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนั้นสภาพอากาศภาพรวมเป็นอย่างไร
เริ่มที่พื้นที่แรกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าสภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแปรปวนเหมือนช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับเจ็ดวันหลังจากนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
แต่อุณหภูมิภาพรวมแล้วจะต่ำสุดเนี่ยนะครับไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในช่วงบ่าย
ไปที่ภาคอีสานครับที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นสภาพอากาศตลอด เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะทรงๆนะครับ
อุณหภูมิในช่วงเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุดในรอบสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
มาที่ภาคกลางที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์นะครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนสลับกับแสงแดดที่จะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวในช่วงบ่ายนะครับ
สูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียตนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แดดอาจจะแรงหน่อย
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ไปที่ภาคตะวันออกที่บริเวณจังหวัดระยองนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับฝนอาจจะเยอะหน่อย
อุณหภูมิสูงสุดทรงนะครับประมาณ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ตลอดทั้งเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิสูงสุดนั้นยังคงทรงนะครับประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
ส่วนต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นอาจจะสูงหน่อยนะครับสองเมตรถึงสามเมตร
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษดังนั้น
ใครจะไปท่องเที่ยวคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศระหว่างวันด้วยนะครับว่าช่วงเวลาไหนมีฝนตกบ้าง

ปรากฏว่ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดภูเก็ตเพราะว่าอยู่บริเวณทางตอนกลางของภาค
โอกาสเกิดฝนนั้นอาจจะเยอะหน่อยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียตครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับหลังจากนี้อุณหภูมิจะขยิบขึ้นเล็กน้อย
หลังจากนั้นก็จะทรงนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
สูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสแดดในช่วงบ่ายแดดอาจจะร้อนแรงสักหน่อยหนึ่ง
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสภาพอากาศในหลายจุดหลายพื้นที่นั้นค่อนข้างที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ฝนก็จะไม่มากวนใจก็ทำให้การท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม
แต่ว่าต้องระวังเรื่องของหมอกลงบางพื้นที่ด้วยเหมือนกัน